เตือนกันเสมอเลยนะคะว่าเหล้ายาอย่าไปยุ่งอย่าไปข้องเกี่ยว
อ่านข่าวคนเสพยาเสพติดทีไรไม่เคยลงเอยด้วยดีสักรายเดียว
ไม่มีหรอกอ่านข่าวยาเสพติดแล้วไปช่วยกวาดถนนทำความดี

นะล่าสุดหนุ่มวัยยี่สิบสี่เสพยาเสพติดเข้าไปปุ๊บทะเลาะกับพ่อ
ปุ๊บเห็นตำรวจตกใจขโมยรถพ่อ
ขับหนีไปเลยตำรวจก็ขับไล่ตามไปนะคะ
ผู้ชายคนนี้ไม่สนแหละว่าถนนเลนนี้จะมีรถอยู่กี่คัน
ไล่ชนด่าไปหมดเลยหนีไปเป็นสิบกิโลเมตร
ขณะตำรวจยิงยางรถยนต์แล้วก็ยังไปต่อคุณผู้ชมมีคลิปให้ดูกันด้วยค่ะ

ของตำรวจสภบางพลีนะคะ เข้าระงับเหตุและพยายามหยุดรถยนต์ Isuzu Mu X ทะเบียน ห้า กอ หกสี่ ขออภัย หกสองสี่หก กรุงเทพนะคะ ขับหนีอยู่บนถนนเทพารักษ์ที่ปากซอยธนสิทธิ์หรือว่าซอยบางปลาสองในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ คนขับเนี่ย
ตำรวจเขาเคาะก่อนแล้วเรียกก่อนแล้วยังไงก็ไม่ยอมหยุดทั้งแหกด่านสกัดเจ้าหน้าที่เป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรตำรวจก็ไล่ตามอย่างกระชั้นชิดบางช่วงที่รถติดไม่สามารถไปต่อได้เหมือนเมื่อกี้นี้เขา
ก็ยังพยายามจะหนีออกไปจนได้นะคะสุดท้ายต้องไปยิงยางรถสกัดพอหยุดรถได้ที่ปากซอยลาดกระบังสาม

พอตำรวจมาถึงที่บ้านเนี่ยก็เห็นนายเรืองศักดิ์กำลังทะเลาะกับพ่อเลยค่ะ

นายเรืองศักดิ์เห็นตำรวจปุ๊บขึ้นรถพ่อเลยแล้ว

พ่อนายเรืองศักดิ์บอกว่าลูกชายเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลายชนิด

เขาบอกว่าสมองตอนนี้ไม่ปกติแล้วหงุดหงิดง่ายอารวาสเก่ง
เคยพาไปบำบัดเสียเงินไปหลายแสนแล้วก็ไม่ได้ผล
ถ้าพูดตักเตือนเมื่อไหร่เนี่ยมือขึ้นเลยค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยอมรับสารภาพ
แล้วตอนที่โดนพามาสอบสวนที่สอนอเนี่ย

โกรธที่พ่อดุด่าเรื่องเสพยาเสพติด ค่ะ
ก็เลยอารวาสทะเลาะกันแล้วก็เลยขับรถหนีออกจากบ้าน
รถไปส่งพ่อแม่ที่ทำงานครับแล้วก็พ่อไม่ยอมครับ
พ่อจะขับเองครับครับก็เลย
ตบไทยครับ เวที ครับสมเด็จมาแล้ว อืม

ปลายอีกพ่อต้องถามเลยนะว่าแบบนี่พ่อเป็นพ่อหรือเปล่า
พ่อได้ยังไงพ่อเลี้ยงมาพ่อก็อยากให้ได้ดี